แย้งกันเกิดขึ้นระหว่างเจ้าของสัมปทานกับบริษัทที่รับช่วงต่อนะคะ
เป็นผู้จัดการค่ะมีประเด็นเรื่องเงินการทวงถามเรื่องเงิน
เรื่องของการค่าใช้จ่ายที่ต้องต่อสัมประธานกันนี่แหละ
สุดท้ายแล้วตกลงไม่ลงตัวเงินก็ไม่ได้ยิงซะเลยนะคะ
เจ้าของสัมปทานนี่แหละค่ะเอาปืนสิบเอ็ดมมเนี่ยยิงทะลุคอ
ซึ่งเป็นผู้จัดการบริษัทที่รับช่วงต่อ
เสียชีวิตคาที่เลยนะคะเนี่ยเลือดคือไหลเป็นทางยาวเลยค่ะ

ตำรวจสพสวีค่ะลงพื้นที่ตรวจสอบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงโม่หินในพื้นที่ตำบลทุ่งระยะในอำเภอสวีจังหวัดชุมพร
ลักษณะที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะก็ไปถึงเนี่ยเจอศพของนายวีรวัตรจิโนวัฒน์อายุหกสิบหกปี
เป็นผู้จัดการที่เป็นบริษัทมารับช่วงต่อสัมปทานนะคะ
หงายเสียชีวิตจมกองเลือดบนถนนลูกรังนะคะ
ลักษณะเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นทางลาดชันตามแนวภูเขาที่เขาเอาไว้ใช้ขนย้ายหินกัน
บาดแผลที่ถูกยิงนะคะถูกยิงด้วยปืนสิบเอ็ดมมเข้าต้นคอขวาทะลุกรามซ้ายหนึ่งนัด
ด้านหลังทะลุอกซ้ายอีกหนึ่งนัดรวมเป็นสองนัดค่ะ
ซึ่งเป็นรถของผู้ตายที่จอดติดเครื่องอยู่เลยนะคะ
มีซองปืนหนังสีดำวางอยู่บนกระบะด้วยส่วนที่พื้นระหว่างประตูหลังซ้ายและล้อรถ
ก็มีกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งปลอกหน้ารถอีกหนึ่งปลอกค่ะ
มีรองเท้าหนังของผู้ตายตกอยู่ในที่เกิดเหตุ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ
คนก่อเหตุเนี่ยคือนายอุดมอุโพอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นเจ้าของสัมปทานโรงโม่หินเนี่ยแหละค่ะ
ก่อเหตุเสร็จไม่หนีไปไหนเลยนะคะเข้ามอบตัวทันทีเลยค่ะ
เขาบอกว่าขัดแย้งมานานแล้วค่ะ
ช่วงสายวันนี้นะคะตำรวจก็เลยนำตัวอุดมนายอุดมเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้ง
สาเหตุที่แท้จริงเขาบอกว่าเรื่องของเรื่องนายอุดมเนี่ยเป็นเจ้าของสัมปทานใช่ไหมคะ
เขาก็มีการติดตามทวงถามเรื่องเงินที่จะต้องจ่ายค่างวดจากคนที่จะต้องมารับช่วงต่อนี่แหละ
มีทั้งเรื่องค่างวดรับช่วงสัมปทาน มีทั้งเงินภาษีที่ต้องจ่ายประจำปี รวมๆแล้วเนี่ยเกือบ สอง ล้านบาท
ซึ่งผู้ตายที่เป็นผู้จัดการเนี่ยแล้วก็เป็นผู้จัดการของบริษัทที่รับช่วงสัมประธานบัตรโรงโม่หิน
ทำกิจการมาเกือบสิบปีมันเหลือเวลาอีกแค่ประมาณสองถึงสามเดือน
ใบประธานบัตรมันจะหมดอายุแล้วอะค่ะเขาก็ต้องรีบเร่งเอาเงินจำนวนนี้มาจ่ายให้ได้
แต่คุยเท่าไหร่ถูกผลัดวันประกันพรุ่งยื้อเวลามาตลอด
ทีนี้วันเกิดเหตุนะคะนายอุดมเนี่ยขับรถขึ้นไปหาผู้ตายที่โรงโม่หิน
เพื่อจะทวงถามเงินก้อนนี้แหละแล้วไปเจอกันตรงจุดเกิดเหตุพอดี
ตอนแรกก็จอดรถลงมาคุยกันดีแต่สุดท้ายตกลงไม่ได้
แล้วมีปากเสียงกันเกิดขึ้น หลังจากที่มีปากเสียงกัน
อุดมก็เลยตัดสินใจก็ไม่รู้ว่าเอาปืนมาจากไหน
แต่พกมาด้วยค่ะยิงเข้าไปเลยนะคะเข้าต้นคอขวา
จริงตอนที่ยิงไปนัดแรกเนี่ยผู้ตายยังไม่เสียชีวิตนะคะ
เขาวิ่งหนีแต่นายอุดมวิ่งไล่ยิงซ้ำเข้ากลางหลังหนึ่ง
ทะลุกลางอกนัดนี้แหละค่ะเสียชีวิตทันทีเลย
ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อนนะคะ
ข้อหาพกอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน
หลังจากนั้นเนี่ยมีนายกอบตทุ่งระยะ
ซึ่งเป็นคนที่นายอุดมโทรไปขอให้พาเข้ามอบตัวค่ะ
ก็พาทนายความมายื่นหลักทรัพย์ประกันตัวนายอุดมในวงเงินห้าแสนบาทด้วยนะคะ

แกก็เล่าว่าคุยกันแล้วก็ตกลงกันไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่
ทีนี้ ผู้ตายก็ได้ด่าแก
ด่าว่าถ้ากูอยู่ไม่ได้มึงก็อยู่ไม่ได้
ทีนี้แกก็ เลย มีการโมโห
แล้วหลังจากนั้นแกก็ได้ลงมาอยู่ที่บ้านพักของแก

การเช่าทำตอนแรกมันมีบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่ง มาเช่าทำ
แล้วก็หลังจากนั้นบริษัทนั้นก็ เหมือนกับว่าไม่ไม่สำเร็จ
ก็เลยมีบริษัทใหม่เข้ามา
คือผู้ตายนี่แหละเข้ามาทำธุรกิจต่อจากบริษัทก่อน
โดยพฤติกรรมของผู้ตายเนี่ยของเขาเป็นคนยังไงโดย
ก็เคยได้ไปพูดคุยแกก็เป็นคน

ดูดูแล้วแกเป็นคน เหมือนกับ ธุรกิจแกหลายอย่าง
เห็นแกโทรศัพท์โทรอะไรแกก็มากเรื่องของแกอยู่
ผมไปคุยแกก็เป็นคนที่ว่าไม่ไม่ค่อยสนใจใคร
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนมองว่าเข้ามามอบตัวเองและไม่มีพฤติการหลบหนีก็เลยให้ประกันตัวออกไปแล้วนะคะ อืม